แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราเริ่มต้นด้วยการไปติดตามความคืบหน้า
คดีที่เมื่อสักครู่นี้ญาติของผู้เสียชีวิต
มาคุยกับคุณจอมขวัญไปในถามตรงกับจอมขวัญนะครับ
คดีการเสียชีวิตของหญิงสาวที่สระบุรีนะครับ
แต่ก่อนที่ญาติญาติจะมาที่กรุงเทพ
มาคุยกับคุณจอมขวัญที่ไทยรัฐทีวีเนี่ย
วันนี้นายสมพรพุ่มพงศ์และนางระย่อมบัวทอง
เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรหนองแคร์จังหวัดสระบุรี

คดีที่นางสาวนิสากรพุ่มพงศ์เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำจากการใช้สายชาร์จโทรศัพท์
ผูกคอกับลูกบิดประตูภายในบ้านเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกัน
หมู่บ้านเมืองแก้วอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ตำรวจระบุว่าการเสียชีวิตเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่ว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตไม่เชื่อ
เพราะเบื้องต้นพบร่องรอยการถูกทำร้าย
นายสมพรบอกว่าไม่เชื่อว่าลูกสาวจะฆ่าตัวตาย
แต่มั่นใจว่าลูกสาวถูกชายต้องสงสัยสี่คนทำร้ายร่างกาย
ก่อนที่จะลงมือรุมโทรมข่มขืนและฆ่า
แล้วอำพลางศพโดยการแขวนคอฆ่าตัวตาย
ซึ่งในที่เกิดเหตุพบกองเลือดนะครับพบคราบอสุจิและยาเสพติด
แต่ตำรวจกลับสรุปว่าฆ่าตัวตายจากเหตุสารเสพติด
เรื่องต้นก็มีผลชนะสูตรศพที่ระบุว่าเสียชีวิตจากแรงกดทับที่ลำคอ
จนมีรอยช้ำตามร่างกายรวมถึงด้านหลังศีรษะบวมช้ำขณะนี้ผ่านมายี่สิบวันคดีไม่มีความคืบ
เสียชีวิตยังไปที่ที่เกิดเหตุด้วยนะครับแล้วก็มีพ่อของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเปิดบ้านพาเข้าไปในบ้านเพื่อจำลองเหตุการณ์คลายความสงสัย
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ก่อนที่จะเปิดเผยว่าในวันเกิดเหตุ
ตนเดินทางไปที่ประเทศลาวแล้วก็เพิ่งมาทราบเหตุการณ์
ว่ามีผู้หญิงมาผูกคอตายที่บ้าน
ก็เลยไปสอบถามลูกชายแล้วก็เพื่อนของลูกชาย
แต่ทั้งหมดปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุ
ผมถามแล้วถามอีกนะ จุดความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคนเรามันอยู่ที่ใจ นะมันอยู่ที่ใจว่าใจเราเนี่ยมีความบริสุทธิ์ใจนะ ไม่ว่าบริสุทธิ์ใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้ง
อันนี้ผมเชื่อว่า ผลออกมาแล้วมันก็ต้อง มัน
ต้องนั่นละมันก็ไม่มีอะไรหรอก นะ มันมัน โอ้โหไอเรื่องผลนี่ไม่ผมไม่สามารถกำหนดได้
ว่าจะยังไงผลของหมอของอะไรเนี่ยผมไม่สามารถกำหนดได้
ใครไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายได้
อืม อันเนี้ย แต่ก็ต้องต้องต้องดูพยานแวดล้อมอย่างอื่นด้วย

ไม่ได้ผูกคอตายตามที่ผู้ต้องสงสัยให้การกับตำรวจครับ
ความถูกต้องเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะ ไอ้ผมมันสบายใจ ตลอด ขอให้สบายใจได้ นะขอให้สบายใจได้ว่า ไม่มีการ ฆ่าซึ่งเป็นอะไรบาปแล้วก็เป็นอะไรต่ออะไรเยอะเลย เด็ก พวกนี้เป็น พฤติกรรม ผม ลองทำ ห้อยตัวลงผมลองทำห้อยตัวลงแล้วเออ มัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออถ้ามันถ้ามีบ่วงอยู่หลังเนี่ยผมโอเคครับผมจะเชื่อสนิทใจเลยถ้าบ่วงอยู่หลัง
คางไปแล้วก็ไปคลองก็ลูกบิด คือไม่ให้ผู้หญิงเนี่ยล้มคว่ำลงเฉยๆหัวทิ่มลงก็นอนกับพื้นเฉยๆคือให้นั่งอยู่งั้นไง มองเด็กๆสามขวบมันก็ต้องมองออกครับเด็กสามขวบก็มองออก เหตุการณ์เนี้ย ไม่ใช่เอาคนโตมาคุยกันแล้ว มาดูทางด้านทนายบ้างนะคะ
โดยทนายรณรงค์แก้วเพชรวันนี้เนี่ย
ก็อยู่กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเดินทางไปด้วยกันทั้งวันเลยค่ะ

ไปติดตามความคืบหน้าของคดีกับพ่อของผู้เสียชีวิต

บอกว่ามีโอกาสได้คุยกับตำรวจบางนายของสพหนองแคร์

คือตำรวจบอกว่าจะตามมาอะไรนักหนา
แค่นี้ตำรวจก็เดือดร้อนพอแล้วพูดแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งนอกจากนี้ก็บอกด้วยค่ะว่าภาพในที่เกิดเหตุที่เห็น

เพราะว่าใครจะผูกคอตายในลักษณะแบบนั้นได้
รวมถึงผลการชนสูตรศพเบื้องต้นค่ะ
ให้มาแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ได้เลย
เพราะว่าการตายเกิดจากร่องรอยการบีบคอที่ชัดเจน

นอกจากนี้นะคะในที่เกิดเหตุ
ยังพบคราบอสุจิคราบเลือดอีกด้วยค่ะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าการตายคือสภาพของศพ

ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่าผูกคอตายเนี่ยลิ้นจะจุกปากนะคะ

จะพาครอบครัวผู้เสียชีวิตไปร้องขอความเป็นธรรม
จากพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ภาพในที่เกิดเหตุก็ไม่เชื่อแล้วครับ
นั่งผูกคอตายใครมันจะมาผูกได้อย่างนั้น ครับ

คุณหมอบอกให้มาแจ้งความดำเนินคดีได้เลย

ในที่เกิดเหตุก็มีการพบ น้ำอสุจิกับเลือดด้วย น้ำอสุจิ

ขณะที่ทางด้านพันตำรวจเอกชัทวัฒน์วงวาด
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหนองแคก็ระบุนะคะ
ว่าหลังจากเกิดเหตุได้สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ
คาดว่าจะอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างรอผลการตรวจพิสูจน์การเสียชีวิต
จากทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
และถ้าผลตรวจระบุออกมาว่าถูกฆาตกรรม
ถูกทำร้ายหรือว่ารุมโทรมข่มขืนจนทำให้เสียชีวิต
ก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่ก่อเหตุ
พร้อมกับจะดำเนินคดีแล้วก็ส่งฟ้องศาลต่อไปด้วยนะคะ